พี่เปิ้ลแล้วก็พี่จูนั่นเองนะคะพี่เปิ้ลนาคอน
เดี๋ยวลูกบ้างเดี๋ยวแม่เดี๋ยวพ่อสลับกันไป
พี่เปิ้ลบอกว่าตอนนี้พี่จูนอาการดีขึ้นมากแล้ว
ไม่มีอะไรที่รุนแรงจ้
คุณหมอก็บอกว่าอยู่ได้อีกไม่นานใช่

จริงจูนเป็นคนป่วยยากมากนะ
ใช่แก่แก่ง่ายตายยากใช่
ก็ป่วยยากด้วยจริงนานแกป่วยทีนะ
ครอบครัวเราดูเหมือนจะเข้าโรงพยาบาลบ่อย
ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าอยู่กันเยอะ
แยกคอกอะเหมือนแยกคอกเพราะว่าคือ
อยู่ปนกันแล้วก็จะติดกันติดกันที่ติดกันหมดเลยหกเจ็ดคนเนี่ย

ฮะเดี๋ยวจูนเขาก็ไม่อยากให้ไปเยี่ยม
จูนเขาก็เหมือนจะหายจะหายแต่ก็ สำออยอะฮะ
ใช่ใช่ แล้วน้องๆว่าไงบ้างคิดถึงคุณแม่ไหมคะ เด็ก
เด็กก็ใช้สไกป์เอา
ใช่ดูแม่อยู่ไหนเมื่อไหร่จะกลับอะไรอย่างนี้
ดูพูดถึงเมียแต่ละคำบอกว่าบทจะหายจะหายก็ว่าเมียสำออยดิฉันว่าพี่พี่พี่จูนเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกแต่คือเบื่อผัวไปอยู่โรงพยาบาลดีกว่า เมาแต่ว่าเป็นจูนก็เหนื่อยนะลูกเยอะว่าเธอโทษนะคะ
ว่าดิฉันสนิทครอบครัวนี้ลูกเหมือนมินเนี่ยนอะเวลาไปไหน
คือแบบว่าต้อง โอ้นะคะก็ขอให้แต่เป็นครอบครัวสุขสันต์ไง
คุณจูนหายป่วยไวคุณจูนกับคุณแจงคุณแจงเนี่ยคือ
ภรรยาคุณแจ๊ดชวนชื่น นี่อยู่ก๊วนเดียวกัน ตอนกลางคืนชอบไปนัดติว ค่ะ เออ
ค่ะอย่าพูดให้งงสิ โยงใหญ่ใช่ไหมก็ขอให้แข็ง

ก็ขอให้คุณจูนหายป่วยไวคุณจูนและคุณแจง